วิญญาณทุกดวงโปรดทราบ

เราเป็นเราเป็นมนุษย์เราก็มีมารยาททางสังคม

กฎระเบียบของวิญญาณที่อยู่ในวัดฮะ

ตอนนี้มันก็เลยเป็นที่พูดถึงกันเยอะพอสมควร
หลังมีป้ายกฎระเบียบของวิญญาณที่อยู่ในวัด

ซึ่งมีกฎระเบียบสิบข้ออย่างนี้

อยู่กันอย่างเป็นระเบียบ

ผีทั้งหลายหรือวิญญาณห้าม
ขึ้นไปนั่งบนหลังคาเมนนั่นไง
สาราหรือไปนั่งหลังคากุฏิพระรวมทั้งโบสถ์อย่าไปนั่งบนหลังคาเขาว่าอย่างนั้น นะ สามอยู่กันดี

ข้อสี่ห้ามรังแก่วิญญาณ

ห้ามปรากฏตัวในสภาพที่สยดสยอง

ข้อหกนี่แหละห้ามแกล้งหลอก

แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในวัดเนี่ยอย่าไปหลอกเขา

ห้ามปรากฏตัวในขณะที่ปฏิบัติ
หน้าที่สวดอภิษฐรรมคือกำลังสวดศพอยู่ก็
มีงานศพอยู่สวดมาติกา
บังสกุลอย่าไปปรากฏตัวให้ใครเขาเห็นให้อยู่ เฉยๆ เดี๋ยวคนก็ตกอกตกใจ เมื่อฌาปนกิจแล้วกรุณาไปทำหน้าที่ของตัวเองคือเมื่อหลังจากเผาเสร็จแล้วเนี่ยกรุณาไปทำหน้าที่ของตัวเอง ฮะ นะครับ ถูก คน ตกใจ อืม ไปตามหน้าที่ ก็คือ ไปกรุณาไปอะไปตาม หน้าที่ของตัวเองอย่า
อีกนะข้อเก้าถ้าคิดถึงกันก็ขอสามตัวตรงตรง ถ้าอยากจะมาก็
ขอสามตัวตรงนะถ้าขอสามตัวไม่ได้ก็ขอสองตัวกันแล้วกัน
ข้อพอดี จึงเจริญพรมายังดวงวิญญาณทุกดวงเพื่อโปรด
ทราบนะฮะปรากฏว่าวันนี้ก็มีการตรวจสอบไปพบว่ากฎ
ดังกล่าวมาจากวัดโพรัตนารามหรือวัดโพชนไก่
ที่อำเภอบังรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นสถานที่กัก
ตัวเพื่อเฝ้าสังเกต อาการของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมีเจ้า
หน้าที่ฝ่ายปกครองผลัดเปลี่ยนเวรเข้ามากันเนี่ยนะฮะอำนวย
ความสุขให้แก่ผู้ที่เข้ารักคือเป็นที่กักตัวนะครับซึ่ง
การทางด้านเจ้าอาวาสเขาว่ายังไงกันเราไปฟังไหมฮะ
ลองไปฟังกัน อืม มีน่ะ
ไม่มีลักนี่ไม่ไม่เห็นมีแต่ แต่อาตมาไม่เห็นละไม่เห็นหรือคนที่ ไม่เห็นมี
อะไรเนี่ย อาจจะนั่นแต่ว่ายังพระไม่ค่อย

ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสวัดโพรัตนาราม
ท่านบอกไม่มีผีไม่มีเขียนไว้ให้แล้ว

บอกว่าเจ้าอาวาสก็บอกป้ายดังกล่าวเนี่ยจะทำขึ้นมาเพื่อเป็น
กุศโลบายเอาจริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยแล้วป้ายดังกล่าวเนี่ย
จริงแล้วก็เก็บไว้ในห้องเก็บของนะฮะแต่บังเอิญมีผู้นำมาเผยแพร่จึงเกิดเป็นข่าวเป็นกระแสขึ้นมาอย่างพูดถึงกันเยอะพอสมควรวันนี้ เวลาพระเณรไปบวชท่านก็จะได้ไม่ต้องกลัวผี เขียน
เขียนขู่ผีไว้ก็ดีอย่างนี้นะ

ไม่มีผีผีไม่เคยกลัวบทสวดมนต์นะ

ห้ามรังแก่วิญญาณผีรุ่นน้องว่ะ

แต่ชอบตรงว่าห้ามหลอกพระหลอกเน

หรือชาวบ้านที่อยู่ในวัดเนี่ยชอบจังเลยอะ
ถ้าคิดถึงให้ขอสามตัวตรงหรือสองตัวตรงมาเลยก็แล้วกันนะคะ
ข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ